เคยไปขึ้นแท็กซี่พร้อมกันหลายคนไหม

เพราะตัวใหญ่สุด เออตัวใหญ่ สุดกิน พื้นที่เยอะ เออ นะ นั่ง คนอื่น เดี๋ยวเบียดเขา
พี่เบิร์ตระวังนะขึ้นคันนี้ดีไม่ดีโชเฟอร์ง้างหมัดต่อยเอาอะ เฮ้ย เออแล้วทำไมอะคุณคุณผิดบริการไหมล่ะ ไม่ผิดบริการกูเอาแค่สองคนอะไม่จับติดโควิดกูเข้าใจกูไม่ให้นั่งหน้า เออก็บอกสิคะว่าไม่นั่งเออแล้วคุณ แล้วมึงมาเรียกทำไมมึงหยุดมาขึ้นไปเต็มรถทำไม คุณก็พูดดีๆสิ
คุณก่อนไหมว่ามันนั่งหน้าได้ไหมมันอะไรได้ไหมคุณจะไม่ได้ถามคุณก่อน คุณไม่อยากให้ข้างหน้าคุณเขียนป้ายติดไว้สิว่ารับลูกค้าแค่สอง ก็คุณเอาของไปวางไว้ตามันไม่มองเห็น
ก่อนอื่นขอบคุณล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรก่อนนะครับ

เดือดจริงคุณผู้ชมฮะคนขับแท็กซี่เขาโวย

แล้วมีสามคนไปนั่งหลัง

ต้องตัวใหญ่หน่อย ไปนั่งหน้าเลย อ่าต้องนั่งหน้า

คือจะให้มานั่งข้างหลังสี่คนเบียดกันเพื่อ
ไม่แล้วแล้วจะมีเบาะหน้าไว้

ไม่อยากติดโควิดต้องอยู่บ้านครับพี่
ใช่แต่ถ้าเกิดพี่จะไม่อยู่บ้านเนี่ยพี่ต้องแบบติดป้ายหรืออะไรชัดเจนไง
แต่คือเหตุการณ์นี้เขาอะไรนะส่งคนไปเรียกใช่ป่ะ

พี่แท็กซี่ก็เลยนึกว่ามาคนเดียวหรือเต็มที่ก็สองคนนะ
แต่นี่กรูกันมาเลยกรูกันมาสี่คน สามนั่งหลังหนึ่งนั่งหน้าเท่านั้นแหละฮะ
ยังไม่ทันจะออกตัวเลยคุณผู้ชมฮะโชเฟอร์ไล่ลงลงลงลงโวยวายเลยไม่ให้นั่งหน้าด้วย
แล้วก็รับแค่สองคนเท่านั้นแล้วก็ด่ากลับ
เจ้าของคลิปเนี่ยคุณผู้ชมให้ข้อมูลว่าเธอเข้าใจว่าคนขับแท็กซี่กลัวโควิดนี่แหละ
แต่ไม่มีสิทธิ์นะจะมาด่าผู้โดยสารแบบนี้แบบหยาบคายแบบนี้
และมีการบังคับให้ลบที่ถ่ายทะเบียนรถออกไปด้วย
แต่ทางเธอเนี่ยที่ถ่ายไว้เพราะว่าจะร้องเรียนว่าแท็กซี่มีการปฏิเสธผู้โดยสารไง
แล้วเพื่อนของเธอทนไม่ไหวเลยด่าคืนไป
พอเริ่มด่าคืนเรื่องราวก็บานปลายเลยคุณผู้ชมมันก็ยกระดับขึ้น
หลังเกิดเหตุโทรไปร้องเรียนกับกรมขนส่งทางบกหลายครั้งแล้ว
แต่โทรไป กรมขนส่งทางบกได้ยินไหมครับเขาบอกว่าโทรไปไม่มีคนรับสายเลย
เธอก็เลยเอาคลิปนี้มาลงโซเชียลหวังให้มีการลงโทษหน่อย
ล่าสุดจากการตรวจสอบไปยังอู่แท็กซี่ต้นสังกัด
พบว่าคุณลุงคนขับแท็กซี่คันนี้ลาออกจากอู่ไปแล้ว

ไม่ว่าจะไปเช่ารถจากอู่ไหนเนี่ยจะไปอยู่อู่ไหน
เดี๋ยวก็ไม่ไหวจะมาก่อเหตุอีกเหมือนเดิมครับ
ไม่เสนอแล้วตอนแรกถ้าไม่รู้ข้อมูลนี้

รับแค่สองคนนั่งหลังเท่านั้นกลัวโควิด หรือเนี่ย
เขาก็มีคนเสนอแนะนะคุณผู้ชมว่า
ถ้าไม่อยากให้คนมานั่งข้าง
ถ้าคุณเป็นโชเฟอร์นะ แล้วคุณไม่อยากจะให้คนมานั่งข้าง ค่ะ
คุณก็แกล้งเอาของเยอะมาวางไว้
ก็บอกว่ามีความจำเป็นต้องวางของผู้โดยสารนั่งเบาะหลังนะครับ

หรือถ้าเกิดกลัวโควิดที่เขาแบบทำเป็นซีลเหมือนกับเป็นฉากกั้น
ระหว่างคนขับกับผู้โดยสารแบบนี้